ส่วนที่ปราจีนบุรีนะครับก็เกิดเหตุไฟไหม้รถเก๋งหรูเสียหายเกือบทั้งคันนะคุณสาเหตุคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรในรถนะครับ เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกับชาวบ้านเร่งช่วยกันฉีดน้ำสกัดกลุ่มควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นจากห้องเครื่องของรถเก๋ง
โดยใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
หลังจากที่เพลิงสงบก็พบว่าบริเวณห้องเครื่องยนต์ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับ
จากการสอบถามเจ้าของรถเก๋งก็ทราบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวได้จอดไว้ที่หน้าห้องพัก
เนื่องจากสตาร์ทไม่ติดมาหลายวันแล้ว
แต่พอเมื่อวานมาลองสตาร์ทดูคุณสตาร์ทครั้งแรกไม่เป็นอะไรนะครับ
แต่พอครั้งที่สองเกิดกลุ่มควันแล้วก็ไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วตกใจสิฮะวิ่งหนีลงมาจากรถนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างพากันมาช่วยดับไฟ
แต่ว่าก็ไม่สามารถดับไฟได้เพราะไฟมันลุกลามจากห้องเครื่องมากเนี่ยนะฮะ
ช่วยกันงัดช่วยกันแงะเพื่อพยายามที่จะไปดับไฟในห้องเครื่อง
โอ้โหเขาเรียกว่าปล้ำกับรถคันนี้นานอยู่พอสมควร
กว่าจะงัดจะแงะออกมาได้แล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยงแบบนี้นะครับ
จนกระทั่งไฟดับแต่ว่าสาเหตุเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะมาจากระบบไฟฟ้าภายในลัดวงจรนะครับ